สถานการณ์โควิดเนี่ยนะคะตอนนี้ถ้าดูตัวเลขเนี่ยแตะหมื่นคนเข้าไปแล้ว
หลายวงการหลายคนก็มีการติดเชื้อทยอยออกมาบอกว่าตัวเองติดเชื้อ
ล่าสุดวงการเมืองเต้นนัทธวุฒิสายเกลือแก่นำนปช.
ก็ออกมาประกาศว่าตัวเขาก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เหมือนกัน
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีใช้เวลากักตัว
เพื่อสังเกตอาการภายในบ้านพักวันนี้เป็นวันที่หกค่ะ
หลังจากผู้ที่ใกล้ชิดมาถ่ายเซลฟี่
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีไปถ่ายเซลฟี่กับผู้ที่ติดเชื้อ
มีรายงานด้วยนะคะว่าเมื่อวันศุกร์ที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ก่อนเป็นประธานการประชุมสบคผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์
ผลตรวจของนายกที่ออกมายังคงไม่พบเชื้อค่ะ
เช่นเดียวกับการตรวจครั้งแรกแต่ยังคงกักตัวต่อให้ครบตามกำหนด
ติดตามสถานการณ์ของโควิดอย่างใกล้ชิด
ขณะที่เต้นนัทธวุฒิสายเกลือแกนนำ แนวร่วมนปช.
โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก แจ้งว่าเขาเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เมื่อวันที่แปดมิถุนายนที่ผ่านมา
แล้วก็ผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนนะคะวันที่แปดกรกฎาคม
ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าได้รับแจ้งเมื่อสักครู่ว่า
ผลตรวจเป็นบวกติดเชื้อ
แล้วก็มีการแจ้งไทม์ไลน์ย้อนหลัง สิบสี่ วันนะคะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนถึง สิบ กรกฎาคม
โดยนายนัทธวุฒิเนี่ยบอกว่าอาการตอนนี้ปกติดี
ไม่มีอาการอื่นแล้วก็ออกกำลังหนักได้ตามปกติ
คือออกกำลังกายได้นะคะตามปกติ
แวดวงการเมืองมีอีกหนึ่งท่านนะคะ
ที่เมื่อวานประกาศทราบว่าตัวเขาก็ติดโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
คือสสกายนายนัทชาบุญชัยอินสวัสดิ์

พรรคก้าวไกลโพสต์เฟซบุ๊กแจ้งข่าวอย่างไม่เป็นทางการ

สิบเก้า สสกายเนี่ยโพสต์วันก่อนเนี่ยนะคะ
มีสัญญาณว่าอาจจะติดเชื้อ
ก็เลยใช้ชุดตรวจโควิดแบบ Rapid Test ออกมานะคะ

ทั้งๆที่ฉีดวัคซีนซิโนแวคครบสองเข็มไปแล้ว
ก็เลยมีการประกาศอย่างไม่เป็นทางการว่าติดโควิด
ตอนนี้เนี่ยรอผลตรวจแบบสวอปเพื่อยืนยันอีกครั้งค่ะ
ไทม์ไลน์ย้อนหลังสสกายเนี่ย
ระหว่างวันที่ห้าถึงแปดกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
มีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนที่ห้องแถลงข่าวด้วย
รวมถึงพบปะพูดคุยกับสส
ทั้งฝากฝ่ายรัฐบาลด้วยแล้วก็ฝ่ายค้านด้วย
อาการนะคะอะอันนี้ก็ก็จะเป็นของทางด้านสสนะคะ
ทีนี้มาอัปเดตอาการอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งคนที่ก็ติดโควิด สิบเก้า เหมือนกัน
นะคะคุณนวัดเนี่ยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
ติดโควิดสิบเก้าสายพันธุ์เดลต้า กระทั่งมีข่าวออกมาว่า
อาการทรุดหนักไม่รู้สึกตัวไวรัสเนี่ยลงปอด ห้าสิบเปอร์
แล้วก็กังวลนะคะกับเหตุการณ์กับสถานการณ์กับข่าวที่เกิดขึ้น
เธอออกมาสยบข่าวลือนะคะบอกว่า ข่าวลือที่บอกว่า

ก็มีการเผยแพร่ภาพแชทที่เธอสนทนากับนวัดผ่านทางไลน์
ก็ยังมีการตอบโต้ได้ดีนะคะ
เขียนตอบมาว่าวันนี้อาการหนักอยู่และใจเย็นแสดงให้เห็น
ว่าก็ก็ยังมีสติที่ดีอยู่ นะคะก็ยังมีสติที่ดีอยู่ น้ำเนี่ยเขาติดแฮชแท็กอีกค่ะว่ารอออกมานอกโรงพยาบาลนะจ๊ะ วงนงวงในอะไรไม่ต้องไปฟังเยอะหรอก ค่ะ

คุณน้ำจะเป็นคนที่ออกมาอัปเดตอาการของคุณนวัด
ตลอดเวลาผ่านทางไลฟ์ทางเพจของคุณนวัดด้วย
ใช้เพจของคุณนวัดให้คุณน้ำไลฟ์เองเลย
ใช่นะคะก็จะมาบอกสถานการณ์เป็นระยะ
นะคะนี่ก็คือล่าสุดเมื่อวานออกมาอัปเดตว่า
ก็ยังมีสติอยู่ยังไม่ได้อาการหนัก